ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ความร้อนระอุของไอจีแต้วณฐพรนะคะ
ตัวเธอเองเนี่ยกำลังโชว์การออกกำลังกายด้วยท่าทางที่ฟิตแอนด์เฟิร์มอยู่ดีคุณผู้ชม
แต่มีคนโฟกัสผิดที่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพกันก่อน
ชมเยอะนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรูปร่างกำลังดีอกเอวสะโพกดูสมส่วน
ไม่ผอมเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่ผอมจนโดนบูลลี่มาแล้ว

แต่มันมีความเห็นที่เรียกว่าผ่าเปรี้ยง
จนทำเอาแฟนคลับเนี่ยตามมาถล่มว่ามันเกินไปหรือเปล่ากับข้อความนี้
ช่วงนี้น้องแต้วขยันโชว์นมกับสัดส่วนจัง
ออกกำลังกายคอคว้านลึกกางเกงสีอ่อนเน้นรูปเน้นร่างชัดมากเลย
ไม่หมดแค่นี้ค่ะมาดูข้อความนี้
เรื่องจริงดึงดูดสายตาใครก็สนใจดูนมใหญ่และช่วงล่างรัดติ้วทั้งนั้น
ถ้าออกกำลังกายมาทีหลังเธอว่าไว้แบบนี้นะคะ
เป็นไอจีแบบอวตาคือเหมือนไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเป็นใคร
คอมเมนต์ก็เละเลยค่ะแฟนคลับแห่มาถล่มเพียบ
บางคนก็บอกว่าไม่มีใครเขาคิดอกุศลแบบนี้
นี่มันออกกำลังกายจะให้เขานุ่งขาวห่มขาวหรือยังไง
บางคนก็เม้นถามกลับว่าคนโพสต์ข้อความนี้เป็นอะไร
ขาดความอบอุ่นหรือเปล่า เออหลายคนก็บอกว่า

หลายคนบอกว่าเนี่ยมันคือความไม่บริสุทธิ์ใจ
ขนาดว่าไอจีของคุณยังไม่ใช่ไอจีจริงเลย
เป็นไอจีอวตามาสร้างเอามาเพื่อที่จะเอามาด่าคนโน้นคนนี้หรือเปล่านะคะ
และจากข้อความที่เขาเม้นต์มาแบบนี้
คุณผู้ชมคือไม่ให้ค่ากับข้อความอะไรแบบนี้
เอาจริงตอนนี้สัดส่วนของแต้วเนี่ยมันดูดี

แต่งตัวแบบนี้ออกกำลังกายแบบนี้มันก็ดูพอดี
แต่อาจจะแบบว่าโชว์ความเซ็กซี่คืนกำไรให้กับคุณผู้ชมนิดหน่อย
หรือเปล่า ก็อย่าคิดมากนะก็เขาออกกำลังกายอะเนาะ
เรียบร้อยกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วแหละนะคุณผู้ชมค่ะ